ไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์แปลกกันต่อ

มันมีสีสันที่แปลกแตกต่างไปจากผองเพื่อน
จะเป็นยังไงและมีอะไรดีให้ดู

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับปลาไหล
และอึ่งที่มีสีแปลกตางานนี้เนี่ย
ชาวบ้านเชื่อว่ามาให้โชค

พ่อค้าไส้กรอกไปวางเบ็ด
และเจอปลาไหล่เผือกสองตัว
งานนี้เขาเชื่อว่ามาให้โชค
ไปกันที่บ้านเลขที่แปดสิบห้าตำบลเมืองอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย
มีปลาไหล่เผือกสองตัวอยู่ในตู้ปลา
สืบเนื่องจากพ่อค้าขายไส้กรอก

ที่ทุ่งนาบริเวณโรงเรียนมหาทัยสองวัน
และก็ได้เจอปลาไหล่เผือกสองตัว

เล่าให้ฟังว่าเขาออกไปวางเบ็ดหาปลาที่ทุ่งนาข้าว
บริเวณโรงเรียนมหาทัย
และก็ได้เจอกับปลาไหล่เผือกยาวกว่าหนึ่งฟุต

จึงรีบจับไว้แล้วเอามาเลี้ยงไว้ในตู้ป่า
ภายในบ้านวันรุ่งขึ้นไปวางเบ็ดปลาที่เดิม
ก็ได้เจอปลาไหล่เผือกโผล่มาให้เห็นอีกตัว
แต่ตัวสั้นกว่าตัวแรก
จึงจับมาเลี้ยงไว้ที่ตู้ปลาที่บ้านรวมกันเป็นสองตัว
ชาวบ้านที่รู้ต่างพากันมาดูและมาขอโชคลาภ
ด้วยการจุดทูปเสี่ยงทาย
และก็ไม่พลาดที่จะนำเลขจากทูบเสี่ยงทายเนี่ย
ไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ
ต่อกันที่จังหวัดสุโขทัย

หนุ่มออกไปจับอึงได้ทั้งอึงด่างและอึงทอง
เชื่อมาให้โชค
ฝนแรกที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้น้ำเต็มท้องทุ่ง
ที่อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย
หนุ่มรายหนึ่งจึงคว้าอุปกรณ์จับอึ่ง
ก่อนจับได้อึ่งสีสันประหลาดแปลกตา
และนำมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
โดยคลิปแรกเป็นอึงอ่างสีทอง
ถ่ายคู่กับอึงอ่างสีดำ
และอีกคลิปต่อมาเป็นอึงอ่างสีทอง
ตัวที่จับได้ตัวแรกอยู่คู่กับอึ่งสีด่างในกระมัง
คุณอำนวยเชื่อมทองอยู่เจ้าของอึ่งบอกว่า
ฝนแรกที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้อึ่งที่เคยจำศีลอยู่ใต้ดิน
โผล่ออกมาเล่นน้ำหาอาหาร
เขาจึงถือเลิกฝนแรกออกไปจับอึ่ง
จนได้อึ่งสีทองและสีด่างมา
โดยเชื่อว่าทั้งสองตัวเนี่ยจะมาให้โชค
ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างเดินทางมาดูอึ่งที่บ้านเลขที่ หนึ่งสามเก้าทับหนึ่ง หมู่สอง
ตำบลบ้านกลางอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย
พร้อมทั้งนำเอาบ้านเลขที่และนำอึ่งสีทองเนี่ย
ไปตีเป็นตัวเลขหวังจะถูกรางวัลใหญ่นั่นเองล่ะครับ ว่ากันไปเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชม